รุนสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวชมกันมากมาย
แต่อย่าลืมนะคะว่าจะไปที่ไหนเนี่ยตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อน
เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงปลายฝนอยู่ก็มีฝนตกหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ
นี่คือแผนที่ประเทศไทยจุดไหนที่มีฝนมากหน่อย
จุดนั้นจะแสดงสัญลักษณ์ด้วยการเปลี่ยนสีค่ะ
ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ฝนยังไม่เยอะนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเริ่มมีสีเหลืองสีส้มสีแดงแล้วฝนเริ่มเยอะ
จะสังเกตว่าฝนเนี่ยจะเยอะตอนกลางของประเทศและส่วนใหญ่จะตกตอนกลางวันนะคะ
เช้าแบบนี้เป็นช่วงสะสมความร้อนอยู่
พอบ่ายคล้อยมาแล้วนี่ค่ะภาคกลางตั้งแต่แถบชิดแถบตะวันตกของประเทศไทย
จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดตากไปจนถึงจังหวัดทางแถบภาคตะวันออก
ก็จะมีฝนเยอะรวมถึงภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่บริเวณภาคอีสานตอนล่างอย่างเช่นแถบจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธร
มหาสารคามก็มีฝนตกชุกเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มกันด้วย
ส่วนคลื่นทางทะเลในภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้นี่นะคะ
ก็จะมีคลื่นสูงราวสองเมตร
แนะนำว่าต้องงดเดินเรือในระยะนี้หรือว่างดกิจกรรมทางทะเลไปก่อนค่ะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนในช่วงนี้นะคะถือว่าไม่ร้อนมาก
เนื่องจากว่าฟ้ายังปิดอยู่เมฆยังเยอะนะคะ
ทำให้โดยรวมแล้วอากาศไม่ร้อน
แต่ช่วงกลางวันก่อนเที่ยงเนี่ยยังพอตากผ้าได้บ้างนะคะ
มาดูสภาพอากาศคาดการณ์กันล่วงหน้าถึงวันที่สิบตุลาคม
เป็นการพยากรเพื่อการเกษตรนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานสภาพอากาศใกล้เคียงกันค่ะ
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่

ภาคอีสานเนี่ยเช้าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าแล้วนะคะ
ฝนจะลดลงจากช่วงก่อนตกเพียงประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนเกษตรกรต้องระวังโรคพืชจากเชื้อรา

และเร่งฟื้นฟูพื้นที่การเกษตรหลังน้ำลดด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนค่อนข้างเยอะค่ะ
ยังคงตกร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงสองเมตร
เกษตรกรควรเร่งทำทางระบายน้ำและให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรา
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนนั้นคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
เกษตรกรต้องระมัดระวังด้วยอย่าปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
ส่วนเกษตรกรควรเร่งทำทางระบายน้ำและระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราเช่นเดียวกันนะคะ